พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่นครนายกค่ะ ปรากฏว่ามีชายคนนึงหลอนยา
เมายาแล้วหลอนก็ถือมีดกวัดแกว่งไปมาแล้วจะไปทำร้ายคนในบ้านเขาเองด้วย
คนในบ้านทนไม่ไหวค่ะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาควบคุมตัวนะคะ
ไปดูช่วงของปฏิบัติการจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ
อย่ามาคุยครับต้องไปคุยข้างนอก ไปยืนอยู่ข้างนอก คุยข้างนอกมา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

โอ้โห เป็นยังไงตำรวจแต่ละคนอาวุธครบมือคือต้องมีไม้ยาวๆอย่าง
เอาไว้ยันเอาไว้กลัวว่าวิ่งเข้ามาใส่นะคะ
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจต้องเตรียมอุปกรณ์แบบครบมือจริงค่ะ
การจับกลุ่มลำบากนะอย่างที่เห็นช่วงเมื่อสักครู่ที่ปล่อยภาพไป
เนี่ยเพราะชายคนนี้มีอาวุธค่ะและขัดขืนเจ้าหน้าที่ด้วย
ช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสภบ้านนาจังหวัดนครนายกเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์ทั้งไม้งามนะคะ
ตากผ้าก็เห็นอยู่นะคะพยายามเข้าระงับเหตุ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีชายเมายาและอารวาสจะทำร้ายคนในบ้าน เหตุเกิดที่บ้านมาบช้างหมู่สิบเอ็ด
ตำบลบ้านนามเภอบ้านนาที่นครนายกค่ะก็นำกำลังไปหลายนายเลยนะคะ
ไปที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุคือนายน้อยอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นลูกชายเจ้าของบ้านโอ้โหเอะอะโวยวายค่ะ
ตำรวจเรียกบอกว่าเอามาคุยกันนอกบ้านแต่เขาไม่ยอมออกมา
เออะโวยวายถึงขนาดที่ว่าไปเอาหมายค้นมาไปเอาหมายสารมาอย่างนั้นเลยนะคะ
จากนั้นเขายังพยายามจะใช้มีดตรงเข้าทำร้ายตำรวจเลยต้องใช้ไม้งามค้ำ
ทีนี้พอนายน้อยสู้แรงเจ้าหน้าที่ไม่ไหวสุดท้ายนู่นค่ะ
ตัดสินใจกระโดดหนีออกทางหน้าต่างหลังบ้านวิ่งเข้าป่าไปอะค่ะ
จากการสอบถามแม่น้องสาวผู้ก่อเหตุบอกว่านายน้อยเคยติดคุกมาสองปี
คดียาเสพติดทีนี้พอพ้นโทษออกมามาเสพยาอีกจนหลอนเลยค่ะ
ถือมีดถือไม้เนี่ยแกว่งไปมาแต่ยังไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ
แต่คนในบ้านเขาก็กลัวสิคะมีแต่เด็กและผู้หญิง
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้ช่วยมาจับหน่อยเพราะว่าทนพฤติกรรมเขาไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ฟังเสียงของแม่ผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
แล้วมันแล้วมันทำร้ายอะไรพี่ โอ้โหอย่าให้พูดเลย ก็อยู่กันไม่ได้อะ มันจะให้รับรู้กับมันเหรอเวลามันหลอนอะ อืม
เขาเป็นมานานแล้วเหรอ มันติดคุกมาสองปีมันกลับมามา เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก สาวแล้วก็ทำไมล่ะ
แต่เขาเดินถือมีดถือไม้ล้อบ้านก็อยู่กันมีแต่เด็กๆมีแต่ผู้หญิง เขาเป็นไรเขาเป็นไร เขาเสพยาเขายังไม่เคยทำร้ายแต่เราก็กลัวเพราะเราอยู่กันมีแต่ผู้หญิงอยู่ แต่เราก็ล็อกบ้านไว้เลย
ตอนนี้ยังไม่ต้องอยู่กัน ถ้าเขางัดเขามาเดี๋ยวแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่ง เขาก็งัด
นี่ค่ะพิษภัยยาเสพติดจริงนะคะคนในครอบครัวก็อันตรายไปด้วย
ตอนที่เขากำลังหลบหนีเนี่ยตำรวจก็ไม่กล้าผีผามเข้าไป
ก็เห็นอาการอยู่นะคะเขามีทั้งอาวุธด้วย
แล้วก็พร้อมที่จะทำร้ายใครก็ตามที่มาใกล้
จนกระทั่งพอเข้าช่วงหัวค่ำค่ะนายน้อยย้อนกลับมาที่บ้านค่ะ
ญาติก็เลยโทรศัพท์แจ้งให้ตำรวจเข้ามาจับทีนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งสพบ้านนาไปส่งตัวฟื้นฟูบำบัดรักษาต่อไปค่ะ
คลั่งแบบนี้เกิดจากเรื่องของยาเสพติด